ไปดูความเดือบร้อนของชาวบ้านที่ปราจีนบุรีนะครับ

ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของฝูงแมลงวันกันหน่อย
บุกเข้าไปที่บ้านแบบเยอะเหลือเกิน

จะกินข้าวก็ลำบากลำบลครับคุณผู้ชม
นี่คือฝูงแมลงวันจำนวนมากนะครับ
ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านหนองกงตะบนหาดนางแก้ว
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พื้นบ้าน ห้องนอนห้องครัว
รอบบ้านมีแต่แมลงวันเกาะเต็มไปหมดนะครับ
นี่ก๊อกนงก๊อกน้ำมาหมดเลย มาจากไหนเนี่ย
นางสาวสวัยโพศีอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เดือดร้อน
ก็บอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนมาก

ฝูแมลงวันเนี่ยน่าจะมาจากฟาร์มเลี้ยงไก่ใกล้หมู่บ้านนี่แหละ
เพิ่งจะเปิดกิจการได้ไม่กี่เดือนนะฮะ
ที่ผ่านมาเองทางฟาร์มเองก็ได้จับไก่ออกจากเล้า
ก็ทำให้ฝูงแมลงวันเนี่ยไม่มีที่อยู่ที่กินนะ

เมืองต้นพยายามใช้สเปรย์ฉีดกำจัด

คือไม่รู้ว่าคนหรือแมลงวันจะตายก่อน
มันต้องฉีดเยอะขนาดไหนล่ะถึงจะตายเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของนางสาวสุดนภาลูกสาวของนางสวัยก็บอกนะฮะ
ว่าตอนนี้คนในหมู่บ้านไม่สามารถจะไปนั่งเล่นนองเล่นได้
จะนอนยังไงล่ะคะเต็มพื้นที่เต็มอัตรา
มาขนาดนี้นะฮะคือแบบไม่ไหวอะครับ

เพราะว่าจะมีฝูงแมลงวันบินไปเกาะตามเนื้อตามตัวเสื้อผ้ามันก็รำคาญนะฮะ
หรือแม้กระทั่งจะกินข้าวกินอะไรเนี่ย

เพราะว่าไม่งั้นแมลงวันก็จะเป็นมาตอมนะฮะ

ก็อยากให้เจ้าของฟาร์มไก่รับผิดชอบหน่อย

แต่ว่าคำว่ารับผลกระทบเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าคุณจะดำเนินการหรือว่าทำกิจกรรมอาชีพอะไรไม่ได้ แต่หมายความว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณต้องไม่ส่งผลกระทบหรือว่าสร้าง
ความเดือดร้อนให้กับบุคคลรอบข้าง เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องห้ามเลิกทำเลยนะ แต่คุณต้องมีการดำเนินควบคุมในพื้นที่ของคุณ เพื่อไม่ให้รอบข้างได้รับความเดือดร้อน เบื้องต้นชาวบ้านก็ร้องเรียนปัญหานี้ไปทางผู้ใหญ่บ้านก่อนนะฮะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เองก็ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาแก้ปัญหาเลย

ปัญหาแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบรวมทั้งเจ้าของ
ฟาร์มต้องไปดูแลชาวบ้านอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ